เอาละครับนี่คือสุดยอดของการต่อสู้นะครับ
ร้อยเชิงตีโต้มวยเข่าเจอกับมวยฝีมือ
ร้อยเชิงนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งปล้ำตีรุนแรงครับ
มีฮึดตลอดตีโต้ตอหมอสีหรือศิษย์เฉลิมชัยครับ
เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดี สมองมวยดีครับ
มวยคู่นี้มวยเข่าปะทะมวยฝีมือคุณชอบใครเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันลุ้นพร้อมๆกันนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน